สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะคุณผู้ชมสัมผัสกับอากาศหนาวกันจุใจหรือยังคะถ้าใครยังไม่จุใจเนี่ยพรุ่งนี้สามารถสัมผัสได้กับอากาศหนาวอีกหนึ่งวันค่ะคุณผู้ชมยอดดอยยอดภูเนี่ยมีอากาศหนาวจัดนะคะอุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศาค่ะในขณะที่ภาคกลาง
ภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด องศาค่ะ คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร
ภาคใต้ทั้งสองฝั่งมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่อ่าวไทยตอนล่าง
คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งถึงวันพรุ่งนี้ค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบหก องศา
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
วันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ

สัมผัสกับหิมะแรกของปีค่ะ
โดยรอบเนี่ยขาวโพลนไปด้วยหิมะเลย
โดยอุณหภูมิต่ำสุดของกรุงปาริส

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ